คุณผู้ชมฮะคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโม
เรื่องของทางคดีก็เจ้าหน้าที่ก็รับดำเนินการไปนะฮะ
เรื่องของการพยายามที่จะหาเบาะแส
ในการช่วยเจ้าหน้าที่และแกะปริศนาต่าง
ชาวโซเชียลทำงานกันหนักมาก
มีคลิปที่ มีการปล่อยไปแล้วล่ะ
ว่าคุณแตงโมร้องเพลงอยู่บนเรือ
เพลงเพราะตรงนี้คุณแตงโมกำลังนั่งชมวิวไปด้วย

แต่ปรากฏว่าชาวโซเชียลเขาไปแกะเส้นเสียง
จากเสียงร้องเพลงเสียงเพลงที่เปิดผ่านลำโพงแล้ว
มันเหมือนมีเสียงของผู้ชายคนหนึ่ง
ประโยคที่ว่าเอาเพื่อนมานี่เอาเพื่อนมาตรงนี้ดิ

ทีมข่าวของเราพยายามแบบว่าเฟสเสียงขึ้นสักนิดนึง
มันจะฟังชัดหรือไม่ชัดยังไงให้ฟังกับหูเลยนะฮะ

คลิปจริงที่เราได้เคยดูกันไป

ที่คุณแตงโมกำลังร้องเพลงโบกมือชิว

แกะเส้นเสียงของเสียงทั้งหมดในคลิปฟัง
ก็จะคิดว่าเป็นเสียงที่เปิดผ่านลำโพงอย่างเดียว

แล้วก็มีเสียงผู้หญิงอะไรสักอย่างอันนั้นเข้าใจได้
แต่ทีนี้พอชาวเน็ตเขาบอกว่าเราคิดไปคนเดียวหรือเปล่า
เหมือนได้ยินเสียงของผู้ชายพยายามตะโกน
บอกเอาเพื่อนมึงมานี่สิเอาเพื่อนมาตรงนี้ดินะครับ

นี่คลิปนี้จะเป็นหลักฐานเด็ดเลย
ว่ามีเสียงผู้ชายคนหนึ่งลักษณะสั่งสั่งอะไรบางอย่างเนี่ยนะฮะ
แล้วก็ตอนพี่แตงโมตอนแรกกำลังร้องเพลงแล้วก็ยิ้มอยู่
พอได้ยินเสียงผู้ชายสั่งแล้วสีหน้าเปลี่ยนเลย
ทีมข่าวของเราก็เลยไปแกะเส้นเสียงดูนะครับ
ว่ามันมีเสียงผู้ชายอย่างที่ชาวเน็ตเขาบอกหรือเปล่า
เมื่อกี้ให้ฟังไปรอบเดียวให้คุณผู้ชมฟังอีกหน่อยดีกว่า
จะได้ฟังกันชัดกับหูคุณผู้ชมเอง

นี่ทีมงานของเราเปิดสองรอบเลยนะฮะ

พยายามดันเสียงตรงที่มีเสียงคนขึ้นนะ
แล้วดึงเสียงให้มันช้าลงนิดนึง

แล้วมันก็เป็นข้อความแบบที่เราขึ้น

ซับข้อความให้คุณผู้ชมได้ฟังกันนะฮะ หรือว่าคุณผู้ชมอยากฟังคลิปเต็มๆหน่อยไหม ใช่ค่ะ
คลิปต้นฉบับมันเป็นยังไงได้ยินเสียงไหม

ปรากฏเหมือนมีเสียงแววของผู้ชาย

เขาเอาออกมาแชร์กันอยู่ในโลกโซเชียล
บอกว่านี่เป็นหลักฐานชัดเจนเลย
เสียงผู้ชายสั่งบอกว่าเอาเพื่อนมานี่ดิเอาเพื่อนมาตรงนี้ดิ
มีเสียงผู้หญิงบอกว่าโมมันพูดยากหนักนะครับ
นี่ประเด็นหนึ่งแล้ว คลิปนี้มันมีอีกประเด็นหนึ่งใช่ค่ะ
ก็คือเรื่องของเงาคนถ่ายคลิปนั่นเอง
คุณจำได้ไหมตอนคลิปนี้ที่เปิดในรายการที่เพื่อนเขาไปออก
เขาบอกว่าคลิปนี้คุณกระติกเป็นคนถ่ายคลิปให้

เสร็จแล้วปั๊บคุณผู้ชมดูเงา

คือจริงคุณกติกดูผมยาวไง
แล้วเนี่ยเงาในนี้มันเหมือนเป็นผู้ชาย
ถือมือถือถ่ายคลิปอยู่
เออ นะฮะสรุปว่าจะเป็นเงาของผู้หญิงเงาของคุณกระติกเออ
หรือว่าเงาของผู้ชายกันแน่
ให้ดูอีกนิดนึงนี่เดี๋ยวเราชี้เงา

แต่บางคนก็บอกเอ๊ะนั่นก็ดูผมยาวนะ
อันนี้ชาวโซเชียลเขาก็เหมือนจับผิดภาพตรงนี้เหมือนกัน

ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่งนะครับ
ก็ได้ให้ความคิดเห็นเกี่ยวกับกรณีเสียงปริศนา
เสียงของผู้ชายที่แทรกเข้ามาในคลิป
และได้ยินแววบอกว่าเอาเพื่อนมาดิ
ทีนี้ผู้การภาคหนึ่งบอกว่าเพิ่งได้รับข้อมูล
และจะประสานตำรวจผู้เชี่ยวชาญในการถอดคลิปเสียงไปตรวจสอบฮะ
โดยขณะนี้ยังไม่มีการตั้งประเด็นว่าเป็นคดีฆาตกรรมหรืออุบัติเหตุ
พบตรได้กำชับให้ทำคดีอย่างละเอียดรอบครอบทุกมิติ
วันนี้ตำรวจจึงต้องนำเรือจริงไปจำลองเหตุการณ์
นั่นหมายถึงเมื่อวานที่ให้สัมภาษณ์เนี่ยนะฮะแต่คลิปเสียงเนี่ย
ถ้าตำรวจจะเอาไปเขาเรียกว่าแยกอะไรคุณ

หนังฆาตกรรมที่เจ้าหน้าที่เขาต้องเอาทุกอย่างมาสืบใช่ไหม
ใช่ค่ะ เขาก็จะเอาเนี่ยเอาเทปเอาซีดีเอาอะไรเหล่านี้
ไปใช้กับอุปกรณ์ที่จะแยกเส้นเสียงได้
ว่ามันจะมีเสียงร้องเสียงลำโพง

เออนะฮะค่ะก็เชื่อว่าตอนนี้อยู่ในกระบวนการของเจ้าหน้าที่แหละ
เจ้าหน้าที่ก็กำลังพยายามอยู่เนี่ยนะคะ
ซึ่งเอาจริงนะทั้งหมดก็ได้ความร่วมมือ

มีเรื่องอะไรบ้างล่ะวางทุ่นไฟสะพานเสียงปริศนา
ปริศนาไปแล้วต่อไปค่ะเรื่องของไฟสะพานบ้าง
คุณผู้ชมคะจำรูปมันเป็นรูปเจ้าปัญหาอยู่สามรูปนี้
ที่ด้านหลังเป็นสะพานพระรามแปด ครับ
รูปแรกนี้นะคะคือตอนที่คุณตังโมถ่ายกับคุณกติก
เวลาระบุเอาไว้ในกรอบแดง๓ทุ่มห้าสิบหก

แต่ตัวเวลาที่ระบุไว้มีปัญหา
ใช่ค่ะอีกรูปนึงค่ะเป็นรูปของคุณกติก
ที่นั่งอยู่แล้วก็เห็นสะพานพระรามแปดรูปนี้
แล้วก็บอกว่าเวลาตอนนั้นสี่ทุ่มหกนาที
แล้วบอกว่าด้านหลังนู้นเป็นแซนนั่งเล่นมือถืออยู่

รวมถึงรูปที่สามตอนที่คุณกติกอยู่ทางหัวเรือ
นี่ค่ะข้างหลังเป็นสะพานพระรามแปดเหมือนกัน
ตอนสี่ทุ่มสิบสามนาทีแล้วก็บอกว่าคนถ่ายภาพนี้คือแตงโม
ทีนี้นักสืบโซเชียลเขาตั้งคำถามว่า
อ๊ะเดี๋ยวนะเวลาที่ถ่ายเนี่ยสามทุ่มห้าสิบ
ทุ่มหกนาทีสี่ทุ่มสิบสามนาทีแต่ด้านหลังอะ
ด้านหลังสะพานพระรามแปดเปิดไฟอยู่

เพราะเขาบอกว่าจริงสะพานพระรามแปดอะ
เขาจะปิดไฟที่เป็นไฟสีทองเป็นไฟสายสลิงตรงนี้

นี่คือเส้นใหญ่เหรอถึงทำให้เปิดไฟสะพาน

ตอนที่เขาขับอยู่บนสะพานพระรามแปดในวันนั้นเลยนะ
ตอนสี่ทุ่มห้านาทีมันใกล้เคียงกับภาพสี่ทุ่มหกนาทีมากเลยค่ะ
แล้วเนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นว่าภาพจากกล้องหน้ารถเนี่ยนะเห็นไหม

ชาวเน็ตเขาก็เลยบอกว่านี่ไงหลักฐานมันก็เห็นอยู่
แล้วเป็นไปได้ไหมล่ะภาพที่ออกมาก่อนหน้านี้
มีการปรับเวลาในมือถือ
ถ้าเกิดเป็นแบบนี้เนี่ยนะมันก็จะกลายเป็นการสร้างหลักฐานเท็จขึ้นมาเลยนะคุณผู้ชม
นักข่าวของเราทำยังไงไปตรวจสอบค่ะเรื่องเกี่ยวกับไฟสะพานเนี่ย
เราไปถามแม่ค้าที่เขาขายของอยู่ตรงสะพานพระรามแปดนะคะ
ไปเจอคุณรุ่งฤดีเวียงสมุทร
ก็เล่าให้ฟังบอกว่าอ๋อที่สะพานพระรามแปดเนี่ย
เขาจะเปิดไฟสปอร์ตไลท์ไฟสีทองที่ส่องไปที่สายเคเบิลเนี่ยนะ
หลังพระอาทิตย์ตกดินก็ประมาณหกโมงเย็น

ส่วนไฟถนนเนี่ยคือเขาจะเปิดจนถึงเช้าอยู่แล้ว

ไฟถนนกับไฟส่องสายเคเบิ้ลเพื่อความสวยงาม
ใช่ค่ะแล้วทางคุณรุ่งฤดีเขาบอกว่า
จริงเนี่ยคือตัวพี่เนี่ยนะเก็บร้านตอนตีหนึ่ง

แล้ววันนั้นน่ะวันที่เกิดเหตุเนี่ยยี่สิบสี่กุมภาเนี่ย
เจ้าหน้าที่เขาก็ปิดไฟประมาณสามทุ่ม
อันนี้คือสิ่งที่แม่ค้าบอกเดี๋ยวลองฟังแม่ค้า

สีทองหมายถึงว่าไฟสปอร์ต ใช่ใช่ใช่ใช่ที่ส่อง
ใช่ค่ะทุกดวงเขาจะปิดหมดเกี่ยวกับสีทอง
นอกจากคือว่ามีเทศกาลหรืออะไรเขาจะเปิดตลอด
ค่ะ คุณแตงโมก็เห็นว่าเขามาถ่ายรูปตรงนี้ ใช่ใช่ใช่ค่ะ

ลงวัดเนี่ยค่ะค่ะค่ะ แล้วก็หันหัวเรือไปทางนู้นถูกไหม
เขาจะหันหัวมาตรงนี้เขาจะถ่ายตรงนู้น
ก็คือคุณกติกกับคุณแตงโมถ่ายรูปด้วยกัน
สาดภาพมาเห็นเป็นสะพานพระรามแปด
น่าจะกี่โมงคะตอนนั้น

ประกอบกับไฟยังเปิดอยู่เลยใช่ใช่เออแต่ใช่

ก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังแล้วไม่พอคุณผู้ชม

รับผิดชอบการปิดเปิดไฟตรงนี้เลยค่ะ
ทีนี้ต้องอธิบายให้คุณผู้ชมฟังก่อนนะ

ส่วนแรกเลยเนี่ยคือส่วนของ
ไฟส่องสว่างริมถนน

กับไฟบนยอดเสาสูงสุดของสะพาน

กับอีกส่วนหนึ่งเนี่ยคือส่วนไฟสปอร์ตไลท์

คือเจ้าหน้าที่อธิบายมาแบบนี้นะครับ
จะเป็นการเปิดปิดอัตโนมัติ

จนไปกระถึงรุ่งเช้าของอีกวันหนึ่งก็คือหกนาฬิกา
คุณผู้ชมฟังให้ดีว่าเป็นการเปิดปิดอัตโนมัติ
ถึงเวลาของมันฮะสิบแปดนาฬิกามันเปิดเอง
ถึงเวลาเช้าหกโมงเช้ามันปิดเอง
ไม่ต้องมีเจ้าหน้าที่ไปยุ่งอันนี้ส่วนหนึ่ง
ส่วนที่สองที่เรียกว่าไฟสปอร์ตไลท์สีเหลืองหรือสีทอง
สายเคเบิ้ลเพื่อความสวยงาม
อันนี้จะใช้เจ้าหน้าที่ในการควบคุมการเปิดปิดฮะ
ก็คือปิดแบบแมนนวลใช้มือไปปิดเลย
ดูเวลาปุ๊บนาฬิกาตรงปั๊บไปปิดเอง

ใช่ค่ะ ซึ่งเจ้าหน้าที่ของกรุงเทพมหานคร
เขาก็จะมาเปิดไฟสายสีทองตรงนี้ตอนหกโมงเย็น
แล้วก็ปิดช่วงประมาณนักสามทุ่ม
คือเขาบอกว่าบางวันเนี่ยนะมันขึ้นอยู่กับสภาพอากาศด้วย
อาจจะมีปิดช้าไปเล็กน้อย
ยกเว้นวันไหนที่มีงานของหน่วยงาน
เขาทำหนังสือมาขอให้เปิด
อย่างเมื่อยี่สิบหกกุมภาที่ผ่านมาเนี่ย
ตอนกลางคืนเขาจัดกิจกรรมวิ่งการกุศล
ก็มีหนังสือมาบอกว่าขอให้เปิดไฟตรงสีทอง
ที่เป็นสายเคเบิ้ลไฟสปอร์ตไลท์ตรงนี้ค่ะ
ตอนเที่ยงคืนถึงหกโมงเช้าของวันที่ยี่สิบเจ็ดกุมภา
แล้วทีนี้เราก็เลยย้ำถามกับเจ้าหน้าที่ไงว่า
วันเกิดเหตุนั้นน่ะยี่สิบสี่กุมภาน่ะ
เจ้าหน้าที่คนที่เขาดูแลปิดเปิดไฟน่ะปิดตอนกี่โมง
เจ้าหน้าที่เขายืนยันเลยค่ะว่าปิดตอนสามทุ่ม

เห็นแบบเป็นกล้องวงจรเลยตอนสาม ทุ่มกับอีกแปดวินาที อืม
ครับคืออย่างนี้ฮะเจ้าหน้าที่บอกว่าไอ้ไฟส่องสายเคเบิ้ลเนี่ยนะฮะ

บางทีการเปิดปิดแต่ละวันอาจจะแบบเลสไปบ้างช้าไปบ้าง
ต้องดูปัจจัยหลายอย่างเช่นเรื่องของคืนเดือนมืด
และอาจจะมีเรือที่ยังวิ่งอยู่นะครับก็อาจจะปิดช้าไปบ้าง
แต่อย่างไรยังไงก็ไม่เกินสักประมาณสามทุ่มครึ่งสี่ทุ่ม
ทีนี้มันไม่มีการบันทึกเวลาไว้
หากอยากจะทราบเวลาที่ชัดเจนในการปิดของแต่ละวันแต่ละวันนะ
ต้องตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดอีกครั้ง
อย่างไรก็ตามเราไม่ได้ภาพจากกล้องวงจรปิดของสะพานแห่งนี้
แต่มันมีภาพจากกล้องวงจรปิดหน้ารถไงคุณนะ
ที่ตอนนี้เขาแชร์กันอยู่ในโลกโซเชียลนะฮะ
ว่าสะพานปิดกี่โมง
คนที่ขับรถผ่านสะพานในวันเกิดเหตุ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบ
เวลาสี่ทุ่มห้านาทียี่สิบเก้าวินาทีเนี่ย
บอกว่าไฟส่องสายเคเบิ้ลปิดแล้วจ้า

ไฟส่องถนนเปิดตามปกติแล้วฮะ
ทีนี้ถ้าไปแบบดูแล้วก็เปรียบเทียบกับภาพ
ที่กระติกถ่ายบนหน้าเรือเนี่ย
พบว่าตอนนั้นลงเวลาไว้กี่โมงคุณ
ทุ่มหกนาทีมีอันสี่ทุ่มหกนาทีว่าเอ๊ะทำไมไฟยังเปิดอยู่
แต่ว่าไฟจากแต่ว่าภาพจากกล้องหน้ารถเนี่ยสี่ทุ่มห้านาทีไฟปิดแล้ว

คนก็ไปเชื่อนะคนเชื่อนะคลิปจากกล้องหน้ารถนี้
เพราะว่าเป็นประชาชนที่เขาส่งเข้าไปในโลกโซเชียล
คนไม่เชื่อภาพนั้นว่าถ่ายตอนสี่ทุ่มหกนาที
คือไม่รู้ว่ามันมีการอย่างที่บอกเราเคยนำเสนอข่าวไป